เจ้าแม่แดงณต้นกล้ามปูริมชายหาดพยูน

มาก

สารเจ้าแม่แดงตั้งอยู่ใต้ต้นกล้ามปู
ริมชายหาดพยูนอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง
ไปตามหาหน่อยเพราะว่าตอนนี้นะคะ
ถูกขึ้นทะเลซัดต้นกล้ามปูตรงนั้น
สารเนี่ยล้มลงทะเลไปแล้ว
แต่ชาวบ้านเขาว่ากันว่ายังคงความเฮียน
เพราะมีคนเห็นหญิงสาวสวมชุดไทยสบาย
ยืนอยู่แถวนั้นปรากฏตัวอยู่แถวนั้นให้ได้หลอนกันอยู่เสมอเลย
และที่เขาบอกงี้ ว่าเมื่อ ไหร่ ที่มีคน เห็นอ๋อตอนที่ ต้นไม้ยังไม่ ล้มนี่ยังดียัง สวยเหรอฮะ
มักจะถูกโชคถูกรางวัลกันเป็นประจำ
ล่าสุดก็มีคนถูกเลขท้ายสองตัว
เขาบอกว่าถูกกันไปเกือบยกหมู่บ้านมาแล้ว
คุณนิยมเสมานะคะเสื้อยืดสีดำเมื่อกี้เนี่ยนะ
เขาเล่าให้ฟังว่านี่
ความลี้ลับที่เขาเคยเจอเนี่ยเขาเคยฝันถึงเจ้าแม่แดง
มาในร่างของหงตัวใหญ่สีขาว

ในฝันเนี่ยนะเขาคุยกับเพื่อนที่เป็นตำรวจ
บอกว่าให้ใช้ปืนยิง
จนหงตกลงมาในทะเล
แล้วพอวิ่งเข้าไปดูปรากฏว่า กลายเป็นหญิงสาว

แล้วก็มีการพูดคุยสนทนากัน
หญิงสาวคนในฝันนั้นพูดออกมาเป็นตัวเลข
ซึ่งเขาบอกมันคือเลขแห่งโชคลาภในงวดที่จะถึงนี้
โอ้โหเรื่องราวในฝันนี่มันช่างยาวดีแท้
เวลาคุณฝันเขาเรียกว่าฝันเป็นตุเป็นตะ

แบบนั้นจริง ใช่ไหมล่ะแล้วก็ยังมีชาวบ้านอีกหลายคน
ที่นั่งยันยืนยันนอนยันว่าเคยเห็นหญิงสวยเลย
สวมสบายเดินผ่านแบบจะเห็นกับตาเนี่ยคุณพี่
วิ่งหนีหลอนไปทั้งชุมชนเลยนะ
เขาบอกว่ามาให้เห็นบ่อยอยู่เหมือนกันนะ

คุณพี่คนที่เล่าคือคนนี้นะเห็นไหม

ออกลีลาว่าเขาเห็นหงบินมานะ

กายร่างเป็นหญิงสาวแล้วก็คุยกัน

ซึ่งเดี๋ยวเขาก็จะไปในงวดถัดไป
ไปแรปไปไปพวกไอ้รายการแรปปงแรปเปอร์ไปร้องเพลงแรปนู่นไป

เออ

บอกออกเยอะมันคิดมาก

ตอนนี้ทำมืออะไรก็ไม่ได้ทั้งนั้นแหละ